คือเจ้าของร้านหมูกระทะก็เห็นนะว่า

สั่งเซ็ตหมูกระทะสั่งเครื่องดื่มมา

ริง กินฟรีไม่พออาบน้ำสาดก็ไม่พอ เนี่ยเอาแปรงสีฟันกูไปแปรงด้วยล่ะ

คือไม่เข้าใจเอาใหม่สิ
ผู้หญิงเนี่ยเสื้อแดงนั่นนะ

คีบกินสบายใจเฉิบเลย เมื่อกี้ตอนท้ายได้ยินไหม
คนที่ร้านบอกไม่เอาแปลงสีฟันกูไปแปลงด้วยเลย

เหตุเกิดช่วงเย็นวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เป็นร้านหมูกระทะย่านลำลูกกาคลองสอง
เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยานะ

ทุกอย่างก็ดูปกติดีไม่ได้มีอะไรแปลกเลยนะ
เห็นเธอย่างกินอย่างอร่อยก็

เอาละอาการมาว่ะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ทีนี้เห็นคุณทศพล

มันเป็นฤทธิ์ของหมูกระทะเหรอหรือไง?

เออ กลัวผมเหม็นก็เลย

คุณทศพลบอกเอาจริงนะพี่

เวลามีคนเร่ร่อนผ่านไปผ่านมา

ทศพลอย่าพูดแบบนี้ไงดอม
นะมันกินเยอะนะ แต่เสียดาย
อยู่ไกลไปหน่อย แต่กรณีนี้คุณทศพลเขาก็มองว่าคนก่อเหตุ เออ
อาจจะไม่ได้สติไม่ดีนะ อาจจะแกล้งนะ ทำเป็นว่าสติไม่ดีหรือเปล่า ค่ะ เอาเหรอ
เพราะตอนสั่งอาหารคืออ่านเมนูออกอะพี่น้ำแข็ง
คือทำทุกอย่างกินก็กินปกติ กินก็ปกติก็ย่างหมูชิ้นไหนยังไม่สุกก็ย่างต่อ
เหมือนรู้ทุกอย่างแหละ แต่พอรู้ว่าโดนถ่ายคลิปก็เลย แกล้งทำขึ้นมาครับ เออ
คอมเมนต์ในโซเชียลบอกด้วยว่าคนก่อเหตุอยู่แถวนี้แหละเคยเห็นอยู่
ฝากเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยจะได้รู้ว่าเธอเนี่ยปกติหรือไม่ปกติ
ถ้าไม่ปกติจะได้พาไปรักษาหรือว่าติดต่อญาติมาดูแลหน่อยนะครับ